ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของการจับกลุ่มคนร้าย
คนร้ายคนนี้เขาใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวไปชิงทรัพย์ร้านทองที่จังหวัดชนบุรี
ได้ไปมากเลยนะคะสร้อยคอทองคำหนักถึงห้าสิบสามบาท
ถ้ารวมมูลค่าแล้วนี่ก็กว่า หนึ่ง ล้านบาททีเดียวนะคะ
แล้วจากนั้นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ล่าสุดเนี่ยทางศาลจังหวัดชลบุรีอนุมัติออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว
ส่วนชุดสืบสวนก็ยึดรถจักรยานยนต์และรถยนต์ของผู้ต้องหาเอาไว้ได้
แต่ว่าตัวของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเขาว่าสงสัยจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยแหละค่ะคนนี้นะคะ
ศาลจังหวัดชนบุรีอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนนี้คือนายประเสริฐรอดคงอายุสี่สิบเอ็ดปีชาวจังหวัดชนบุรี
ในข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตราย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เสม็ดเขามีพยานหลักฐาน
บอกว่าคนนี้แหละเป็นคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนไปทำร้ายร่างกายพนักงาน
และยังชิงสร้อยคอทองคำหนัก ห้าสิบสาม บาท
มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทในร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีเมื่อสิบธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เสม็ดลงพื้นที่ติดตามจับกุมนายประเสริฐผู้ต้องหา
ที่จอดไว้ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งไปจอดทิ้งไว้ในลานจอดรถของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่ด้วยค่ะ
แต่จากการไปตรวจสอบทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถเก๋งเนี่ย
ไม่พบสร้อยคอทองคำหรือทรัพย์สินใดๆอยู่ภายในรถ
จึงได้เก็บลายนิ้วมือแฝงไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ด้านพลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่า
นายประเสริฐผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกจ้างชั่วคราว
บริษัทรับเหมาก่อสร้างของไทยที่มีสำนักงานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
และทำงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างที่ทวายประเทศพม่า
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างแล้ว

ผู้ต้องหาหลบหนีออกไปทางด่านชายแดนไทยพม่าบริเวณบ้านน้ำพุร้อนแล้วค่ะ
เบื้องต้นก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ประสานกับทางการพม่า
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีแล้วนะคะ